ผู้ชมครับต่ออีกนิดนึงกันแล้วกันนะฮะ
วันนี้คุณอดิษรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
ซึ่งก็เป็นสสมายาวนานตั้งแต่นู่นไทยรักไทย
คุณอดิศรเนี่ยพูดถึงการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณสิบสิงหาคมนะครับ
บอกว่าพอได้ยินข่าวจากคุณอุ้งอิงแพทองทานก็ดีใจมากนะครับ
เพราะหลายครั้งคุณทักษิณบอกจะกลับไทยแต่ก็ไม่เคยกลับมาจริงสักทีหนึ่งนะครับ
กลับมาในครั้งนี้เชื่อว่าจะเป็นการเสริมกำลังใจนะฮะ
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
แล้วก็จะนำประสบการณ์ที่เดินทางไปทั่วโลกมาให้คำปรึกษากับทุกคนได้
แต่เชื่อว่าคุณทักษิณคงไม่กลับมาทำงานหรือว่ามายุ่งเกี่ยวกับเส้นทางทางการเมืองในไทยอีกแล้ว
อย่างไรก็ตามนะฮะคุณอดิษรก็เลยฝากไปถึงบิ๊กตู่นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะ
บอกยังไงสิบสิงหาคมนี้ถ้าว่างเนี่ย ไปรับคุณทักษิณที่สนามบินด้วยก็ได้นะ
เพราะเคยเป็นนักเรียนเตรียมทหารมาด้วยกัน
ก็ถือว่ามาเสริมกำลังใจ เพราะท่านเป็นสัญลักษณ์
ท่านพูดก็ท่านมักจะให้กำลังใจคนที่รู้จัก
เป็นจิตวิทยาที่ท่านที่พวกเรานี่ไม่สามารถทำได้เหมือนท่าน
ผมว่าท่านคงไม่ละมั้งครับเป็นที่ปรึกษา
วันวันหนึ่งคนไปเยี่ยมก็ไม่มีเวลาทำอะไรนะ
ก็คงจะตีก๊อฟกันบ้าง ครับ ท่านประ
ถ้าว่างก็ไปรับบ้างสิ ถ้าว่างก็เพราะว่าเป็นเตรียมทหารด้วยกันเนี่ยนะครับ คือผ่านโรงเรียนเตรียมทหารเหมือนกันแต่ว่าคงจะคนละรุ่นนะฮะเพราะว่าคุณทักษิณนี่เจ็ดสิบสี่บิ๊กตู่ตอนนี้หกสิบเก้านะครับ ท่านผู้ชมครับคุณอดิศรเพียงเกต
ก็ยังฝากไปถึงคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ที่วันนี้ออกมาแถลงเกี่ยวกับดิวลลับฮ่องกงบอกคุณทักษิณจะอย่างนั้นมีดิวแบบนั้นแบบนี้ จะเกิดวิกฤตแบบ
นั้นแบบนี้ คุณอดิศรบอกฝากในฐานะ รุ่นน้องนะฮะที่โรงเรียนเทพศิริน
คือ คุณอดิศรบอกไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วกันนะ
แต่อยากจะบอกไปถึงว่าถ้าเกิดจะเปิดอะไรเนี่ย
ขอให้เปิดให้ดีนะอย่าไปเปิดตามอำเภอใจ
หรือเปิดตามใบสั่งเพราะมันมีทั้งเท็จมีทั้งจริง

เปิดตามอำเภอใจเติมเปิดตามใบสั่งอะไรต่าง

พูดให้ชนะอยู่ที่พวกสะดวกอยู่ที่เงินเจริญอยู่ที่นาย
สอนหน่อยซิเมื่อกี้นี้ที่พูดทิ้งท้าย
พูดให้ชนะอยู่ที่พวกสะดวกอยู่ที่เงินเจริญอยู่ที่นาย
อะไรหายมันอยู่ที่ปากก็ไม่รู้ตัวอักษรมันก็หายไปนะฮะ
ความเคลื่อนไหวที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ปัจจุบันยังทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้มีคณะผู้แทนลูกเสือไทย ที่จะไปงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่เกาหลีเนี่ย
มาเข้าเยี่ยมคารวะมาฟังโอวาทนักข่าวก็พยายามสอบถามบิ๊กตู่นะฮะ
เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองต่าง ตอนแรกที่เจอนี่เดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะ

นึกว่าท่านจะใส่ชุดลูกเสือกับเขาซะหน่อย

มาเข้าพบนะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่า ก็ไม่รู้จะให้อะไรเอาเป็นว่าให้กำลังใจก็แล้วกัน นะ
เด็กก็พร้อมใจกันบอกนายกสู้นะครับ
จากนั้นก็กล่าวทิ้งท้ายนะฮะของการให้โอวาทบอกให้คิดถึงกันบ้างนะ
ดินทางไปแล้วกลับโดยปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยถ้า นึกอะไรไม่ออกก็ก็ส่งใจมาให้นายกด้วยกันแล้วกัน นะ ต้องการกำลังใจเยอะหน่อย รู้แหละนะก็ธรรมดานะผมก็ทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดแล้วกัน สู้ๆครับ สู้ๆครับ ส่วนตอนที่นักข่าว
พยายามถามเรื่องคุณอดิศรบอกไปรับคุณทักษิณด้วยกันสิ ท่านนายกไม่ได้ตอบ นะคะหลังๆอ้อนนักข่าวเก่งนะนายก